ถ้าเกิดว่าวันไหนพี่เบิร์ตแบบไปรับลูก
แล้วมีคนนอนแบบชิลอยู่ที่เปรย์

แล้วถ้าเกิดเขานอนอยู่ที่เปรย์แบบนี้

อันนี้แปดโมงเช้าป่ะเนี่ยเขาเคารพธงชาติเหรอหรืออะไร

อยู่บนเปรย์ปลดซิปมา

แล้วเอาจริงนะพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะไปรับลูกหลานแถวนั้นน่ะ

ก็จะต้องอยู่อยู่ใกล้สวนสาธารณะ
เกิดขึ้นกับพี่พี่จะภาวนาให้อีกามาจิกหนอน
นี่แหละค่ะอันนี้คือที่สวนสาธารณะประตูเมืองในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะ
แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเขาถ่ายไว้แอบแอบถ่ายด้วย
ดูสิที่เล่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นรายเดอร์แหละ

ทีแรกคิดว่านอนพักอ้าวไม่ใช่นอนพักนี่
สบายใจสบายใจนะคะแล้วกลางวันทำแบบนี้เขาก็เลยถ่ายคลิปถ่ายรูปเอาไว้
ส่งไปในเพจต่างกลัวไงเดี๋ยวมันจะเป็นภัยสังคม
นักข่าวไปตรวจสอบนะสวนสาธารณะตรงประตูประตูเมืองริมถนนมิตรภาพอะค่ะ
โอ้โห ดูสิ ในสวนสาธารณะ คนมาออกกำลังกายช่วงเช้าช่วงเย็นเพียบอะ
คนไปวิ่งเยอะ ใช่ก็มาพักผ่อนหย่อนใจนั่นแหละ
กลางวันก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองรถตู้รับส่งนักเรียนกลุ่มรายเดอร์มานั่งพักผ่อน
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะอยู่หลังหลังสวนมีศาลาอเนกประสงค์
มีเปรย์ผูกกับต้นไม้แล้วรายเดอร์เขานอนอยู่ดูสิ
พี่แต่เอาจริงนะคือใครเห็นอย่างนี้พ่อแม่ลูกหลานมานี่ก็
เด็กเห็นก็อยากมานอนเปรย์อะ
นักข่าวเลยไปสำรวจดูมีคราบอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกปีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น
บอกว่าพอมีคลิปเผยแพร่สั่งให้สายตรวจไปตรวจสอบแล้วนะ
ไม่เจอผู้ชายในคลิปน่ะแล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็กำลังตามตัวมา
จะมาดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารย์นะคะ